คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคู่ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่หลายคนคาใจเหลือเกินว่า
สรุปแล้วเลิกกันแล้วหรือยังสำหรับพี่แพลวคณิกุลและคุณฟรอยนัทพงศ์นะคะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยคบหาดูใจกันมาห้าปีในที่สุด
ไปไม่รอดแล้วจริงใบตองคือเลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คือเลิกจริงนะ เลิกจริงเรื่องมันแดงเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ยังไม่มีภาพหวานหวานออกมาสักระยะหนึ่งแล้วที่สำคัญค่ะ
พอวันเกิดหนุ่มฟรอยเมื่อสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน
โดยฟรอยได้โพสต์ภาพของตัวเองแล้วก็ครอบครัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า
เหมือนที่เป็นทุกปีมีครอบครัวที่น่ารักมีเพื่อนที่ดีมีงานเยอะตลอดไปนะ
บางคนก็บอกว่าอย่าเลิกกันเลยนะเสียดายแต่คุณแพลวก็ไม่ได้ออกมาตอบคำถามใดนะคะ
กระทั่งจากการสอบถามแหล่งข่าวใกล้ชิดเขาให้ข้อมูลว่าทั้งคู่เนี่ยมีเรื่องราวทะเลาะกันจริง
ก่อนหน้านี้พยายามปรับแล้วก็ง้อขอคืนดีกันแล้วแต่ไม่สำเร็จสุดท้ายจึงแยกทางกันอย่างที่เห็น
ส่วนจะเป็นเพราะเหตุอะไรนั้นรอฟังคำตอบจากปากของทั้งสองคนจะดีกว่านะคะ
คือเราเป็นคนนอกเนอะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยบอกตรงนะว่าหลายคนเนี่ย เสียใจ เชียร์นะ เสียใจ
เพราะว่าคบหาดูใจกันมา ห้าปี ดูแล้วเนี่ยหลาย ๆ คนถ้าเห็นในไอจีเนี่ยเห็นความน่ารักเห็นความสนิทสนมของทั้งคู่ ห้าปี
คือเขาเป็นคู่รักแบบสายเทลนส์อะ เป็นคู่รักเด็กแนวแล้วคบกันไม่ได้หวือหวามากแต่มีความหวานมีความน่ารัก
ให้เราได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยห้าปี มันต้องยุติความสัมพันธ์ลง บางครั้งค่ วามสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้ว่าจะเลิกรากันไป ค่ะ ใช
มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกลียดกันนะอาจจะเป็นเพื่อนกันได้อย่างที่คุณแพลวได้โพสต์ไป
ใช่นะทั้งคู่ก็ยังมีความหวังดีซึ่งกันและกันแหละนะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ